สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชม
ติดไมค์หน่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชม
พี่
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม

ขอบคุณนะคะ
ถ่าย
อ่าพูดก่อน

มา

สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชม

สวัสดีครับคุณผู้ชม
อาร์ตเสียงนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชม

โอเคเนาะ พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง เห็นนะคะ โอเคนะ
ครับก็ ครับผมครับผมก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
แล้วก็ ขอขอบคุณที่มา รับฟังข้อเท็จจริงจากฝั่งของน้องจินนี่นะครับ
เอ่อก่อนอื่นผม ก็ต้องเท่า พี่ๆสื่อมวลชนย่อม น่าน่าจะรู้ดีนะครับ
เกี่ยวกับประเด็นข้อพิพาท ระหว่างพี่บุ๋มปนัดดาแล้วก็น้องเจนนี่นะครับ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับเกิดจากปัญหา การประกอบธุรกิจนะครับ
เช่าสถานที่นะครับในการทำฟิตเนสของ พี่บุ๋มปนัดดานะครับ
เอ่อก่อนอื่น ให้เจนนี่พูดถึงปัญหาหลักก่อนเลยดีกว่านะคะว่าก็คือเรื่องของที่จอดรถ
คือตัวเจนนี่เองแล้วก็แนววันเนี่ยพยายามแก้ไขมาโดยตลอดนะคะ
โดยที่ไปเช่าเที่ยงข้างก็คือซอยยี่สิบสี่
แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่าคลาสที่มีปัญหาก็คือคลาสของซุมบ้า
ซึ่งในหนึ่งอาทิตย์นะคะ มีคลาสซุมบ้าสี่คลาส ครั้งละ หนึ่ง ชั่วโมง
แล้วของพี่บุ๋มเองเนี่ยเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงห้าทุ่ม
คลาสที่มีปัญหาเรื่องที่จอดรถก็คือแค่คลาสของซุมบ้านะคะ
ถ้าในชั่วโมงอื่นเนี่ยก็คือจอดรถได้ตามปกติ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเจนนี่ต้องขอโทษลูกค้า Smash Gym ทุกๆคนด้วยนะคะที่ที่ทำให้เกิดปัญหานี้
แล้วก็เจนนี่เชื่อว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับทุกๆคนแล้วก็ทุกๆที่นะคะปัญหาเรื่องที่จอดรถ
ส่วนในเรื่องที่สองที่อยากจะพูดก็คือเรื่องของสัญญาเช่า
ในส่วนของสัญญาเช่าเนี่ยนะครับ เท่าที่มีสัญญาเช่าเนี่ยนะครับระหว่างระหว่างคุณอาทิตย์กับน้องจินนี่เนี่ย
เป็นสัญญาเช่าพื้นที่เพื่อ ต่อเติม สิ่งปลูกสร้างออกไป
คือน้องเจนนี่เนี่ยนะครับได้ส่งมอบพื้นที่

ให้ผู้เช่าเนี่ยนะครับคือคุณอาทิตย์เนี่ยหรือหรือเป็นหุ้นส่วนของคุณบุ๋มเนี่ยนะครับ ได้ได้ใช้พื้นที่แล้วโดยโดยการมีการ ต่อเติมตกแต่งสิ่งปลูกสร้างขึ้นมานะครับ
ซึ่งในระยะเวลาที่มีการ ตกแต่งหรือต่อเติม อาคารเนี่ยนะครับน้องเจนนี่ก็ไม่ได้เก็บค่าเช่านะครับ
แล้วก็น่าจะมิถุนาด้วยนะครับถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด
แต่ยังไม่มีการชำระทั้งค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าบริการจากจากฝั่งของสแมทยิมนะครับ
ซึ่งในสัญญาเนี่ย กำหนดไว้สัญญาเช่าหลักเนี่ยนะครับ
กำหนดไว้ชัดเจนว่าถ้าเกิดมีการผิดนัดผิดสัญญา ไม่ชำระค่าเช่าสองงวดนะครับ
ฝ่ายของผู้ให้เช่าเนี่ยสามารถยกเลิกสัญญาเช่าได้นะครับ
อันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ในข้อ เจ็ดจุดห้า เนี่ย ก็เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่า
ในกรณีที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะไม่ทำให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายฝ่ายที่ถูกให้ทำฝ่ายหนึ่งทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอีกฝ่ายหนึ่งสามารถที่จะขอยกเลิกสัญญาเช่าได้นะครับ
อันนี้คือข้อที่สองส่วนข้อที่สามเนี่ยมีประเด็นเรื่องของการประกอบธุรกิจคุณบุ๋มประกอบธุรกิจเกี่ยวกับฟิตเนสแล้วก็สถานที่ออกกำลังกาย
แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือมีการประกอบธุรกิจอื่นนอกเหนือจาก ฟิตเนส นะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวรายละเอียด ฟังจากน้องเจนนี่ดีกว่า
จะไม่มีการทำอย่างอื่นเลย ซึ่งตัวพี่บุ๋มเองเนี่ยล่าสุดก็คือมีการทำคลาสเต้นขึ้นมา

อีกอย่างที่เจนอยากจะพูดก็คือเรื่องของอาหารคลีนแล้วก็น้ำดื่ม
แต่ว่าตอนนี้พี่บุ๋มก็มีขายน้ำด้วยเหมือนกัน
คือ ปัญหาที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับในในระหว่างที่น้องเจนนี่เขาเงียบหายไปเนี่ย
ก็มีการ พูดคุยกันบ้างแล้วนะครับ
ข้อข้อตกลงหลักๆเนี่ยก็คือจบแล้วด้วยด้วยว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ คือลำบากใจที่จะทำธุรกิจร่วมกันนะครับ
ก็อาจจะมีการ ยกเลิกสัญญาเช่านะครับแล้วก็อาจจะ มีการชดเชย
ชดเชยในส่วนที่พี่บุ๋มเนี่ยได้ก่อสร้างไปอะไรไปนะครับ
ตามที่พี่บุ๋มได้เสนอมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือน้องเจนนี่ก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะยุติปัญหาและไม่อยากไม่อยากให้ลำบากใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับ
ก็น้องจินนี่ก็เลย ตอบตกลงพี่บุ๋มไปว่าจะซื้ออาคารทั้งหมดในราคาสามล้านบาทตามที่พี่บุ๋มเสนอมา ครับ
อันอันนั้นเป็นเป็นข้อปลีกย่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปใช้ประกอบในทางบัญชีประกอบกับใบวางบิน
เพื่อ สั่งจ่ายเช็คออกมาชำระหนี้ค่าเช่าได้ครับ

คือหลักการเนี่ยจบจบหมดแล้วฮะเหลือเหลือแค่รายละเอียดปลีกย่อยว่า เอ่อจะ
จะจะย้ายกันยังไงเมื่อไหร่แค่นั้นเองครับ

คือหลักก็คือลำบากใจที่อยู่ด้วยกันแล้วนะครับ
ส่วนวิธีการที่จะชำระหนี้
เกิดขึ้นก็คือปัญหาของเรื่องของธุรกิจระหว่างเก้าหนึ่งหนึ่งกับสแม
ตัวเจนนี่เองนะคะเจนนี่ยังเคารพพี่สาว
ต่อไปนี้คือเจนนี่จะปฏิบัติให้ดีขึ้น
ตอนนี้ก็มีมีน้องน้องเขาแก้ไขปัญหาเบื้องต้นแล้วนะครับเกี่ยวกับ
จอดรถคือก็พยายามจ้างจ้างแล้วเนาะ จ้างวาเล่เพิ่มขึ้นแล้วก็เช่า เช่า
พื้นที่จอดรถ คือคือเช่าพื้นที่นี่เช่าพื้นที่จอดรถเนี่ย
เช่ามาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ย
มันมีปัญหาแค่หนึ่งชั่วโมงในสี่วัน ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นปัญหา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หรือว่าช่วงระหว่างที่เปิดยิมตั้งแต่เช้าจนถึง ต้องบอกก่อนว่าคลาสที่เป็นคลาสที่ฮอตแล้วก็ฮิตจริงๆ
คลาสของคุณลุงซึ่งมีสี่วันในหนึ่งอาทิตย์วันละหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ ในส่วนพื้นที่ที่เราจะซื้อคืนมาเนี่ยตั้งใจจะไปทำอะไรยังไง ยังไม่ได้คิด ขออนุญาตถามย้ำนะคะมันมีข่าวมาว่าคือใช้เงิน
ว่าถ้าถึงจะออกภายในสามเดือน เอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ผมไม่ขอตอบนะครับ มันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยในในในข้อตกลงครับ

คือต้องเรียนก่อนนะครับว่าน้องน้องที่เขาไปโพสต์โพสต์คลิปเนี่ยนั้นอันนั้นไม่ได้เกี่ยวกับนายวันวันนะ
อันนั้นคือเรื่องส่วนตัวของเขานะครับ
คือคือคืออย่างนี้นะครับน้อง
น้องอะไรนะ น้องแน็ก น้องแน็กน้องแน็กเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำงานอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
เขาต้องการจะไปดูตอนไหนก็ไปได้นะครับอันนี้ที่ที่ที่เขานำไปน่ะ
ที่ผมทราบนะคือเขาไปถ่าย ถ่ายจากจอมอนิเตอร์อีกทีหนึ่ง นะครับ
เพื่อที่จะไป ไม่ได้มีเสียงนะคะ จริงๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวเราไปตกลงกันทีหลังได้ค่ะเจนนี่ขอพูดเรื่องหลักๆก่อนดีกว่า
พี่พี่เขาได้พูดค่ะว่าจะเป็นคลาสแต่ไม่เหมือนกัน ซึ่งตัวเจนนี่เห็นหรือว่า

ตัดสินแล้วกันนะคะ เจนนี่ให้ทุกคนเป็นคนตัดสินว่าถ้าเห็นคลาสแบบนี้อยู่ด้วยกัน
แต่ที่หนูเขียนโยคะ
ฟื้นมือจะมีความเห็นหรือเต็มความเห็ดหรือว่านิดหนึ่งอยู่ด้วยกัน
ตรงส่วนที่เรารู้สึกว่ามันซับซ้อนกันไม่ได้เป็นไปตามเงื่อนไข

เจนนี่ว่าโดยโดยพื้นฐานแล้วควรจะรู้ว่า
ไม่ควรที่จะทำอะไรเป็นคู่แข่งกัน
เพราะว่าจริงอยู่ในบ้านเดียวกันก็ควรจะช่วยเหลือกันและกัน
แล้วก็ช่วยกันทำคลาสที่มันแตกต่างกัน

แต่ว่าที่ชัดเจนก็คือเรื่องของอาหารที่มี
ซึ่งเจนนี่ก็มีลูกบ้านที่เขามาเช่าอาหารคลีนเจนนี่ด้วย
เจนนี่ก็ไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่บ้านเจนนี่แล้วเขาลำบากใจ
อาหารคลีนเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อเดือนที่แล้ว
อันนี้เจนนี่ก็เพิ่งเห็นในไอจีเหมือนกัน
มีอาหารคลีนแล้วมีลูกค้าฝั่งเราไปซื้ออาหารคลีนฝั่งนั้นซึ่ง
มันก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากให้คนที่เขามาเช่าพื้นที่เราเกิดความไม่สบายใจ
ที่มีของที่ขายเหมือนกันแต่ราคาแตกต่างกันนะคะ
จริงเจนนี่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เจนนี่มาพูดในวันนี้เจนนี่ตัดสินใจแล้วนะคะ
เพราะว่าถ้าเจนนี่ไม่ตัดสินใจเจนนี่จะไม่มาพูดในวันนี้
เจนนี่ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีปัญหาหรืออะไรยังไง
แต่นี่ถือว่าเจนนี่ต้องทำให้ทุกคนที่อยู่ใน เก้าหนึ่งหนึ่ง มีความสุขและยิ้มไปด้วยกันค่ะ อันนี้ให้เป็นเรื่องที่
เป็นเรื่องในอนาคตนะครับแต่ว่าผมในแนวการ ดำเนินคดีของผมเนี่ยนะครับผม

เพราะคนเพราะคนฟ้องกันเพราะไม่ได้คุยกันแค่นั้นเอง
เพราะสุดท้ายไปถึงศาลศาลก็ต้องไกลเกลี่ยกันก่อน

ไม่จำเป็นนะครับ เอ่อ
ก็ก็ก็
หลักการก็อย่างที่บอกครับแต่รายละเอียดเดี๋ยวผมยังยังไม่อยากแตะไปเพราะว่ามันยังไม่จบกันนะครับ

ไม่งั้นพี่เกิ๊ลมาผ่านที่นี่
ติดต่อ ก็คืออีกคนที่มีตรงกลาง

มาเล่าด้วยตัวพี่บุ๋มเองให้เจนนี่ฟัง
เอกซึ่งเป็นสามีของคุณหนุ่ม
แสดงว่าเจเองก็คือ

นี่ก็เลยไปแก้ปัญหาโดยการที่จะไปเช่าที่จอดข้าง

แต่ว่ามันก็แค่ชั่วโมงเดียวในสี่วันนะคะ

เจนนี่เช่าค่ะ
ไม่ค่ะ เป็นของทุกคน ได้หมด มีข่าวว่าแบบประมาณว่าที่เจาะรถเนี่ยเป็นว่าสต็อกของลูกค้าของเซเว่นใช่ไหมเพราะว่า เด็กรับฝากรถอะค่ะถามว่ามาจากของใครถ้าเป็นของนายวันวันก็จะเอาไปเจาะให้อะไรเงี้ย

ต้องบอกก่อนว่าตัวเจนนี่เจนนี่ไม่ได้อยู่เก้าหนึ่งหนึ่งทุกวัน

ต้องบอกก่อนว่าตัวเจนนี่เองก็ถ่ายละครอยู่แล้วก็มีงานอื่นด้วย
เพราะฉะนั้นการที่อันนี้เข้ามาในเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ย
ก็เข้ามาอาจจะแบบเดือนละสองครั้งหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นปัญหาพวกนี้บางครั้งมันอาจจะไม่ได้ถูกตัวเจนนี่

แต่ว่าทางเราเนี่ยก็คือแก้ปัญหาให้ดีที่สุด
โดยการที่จ้างวาเล่เพิ่มขึ้น แล้วก็เช่าพื้นที่ข้างเคียงอะค่ะ
ก็คือโดยรวมแล้วเนี่ยเจนนี่ว่าเรื่องปัญหาที่จอดรถเนี่ย

เจนนี่ถึงขอโทษลูกค้าทุกๆคนที่มีปัญหานี้ด้วยอะค่ะ ขอย้อนเรื่องเอกสารเนาะโอเคเจนนี่บอกว่าไม่ได้ติดต่อคุณเจนนี่โดยตรงแต่ว่าถูกยืนยันว่าได้ส่งไปตาม
เอ่อเจ้าหน้าที่ทางพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีมาประสานงานกับเขาเหรอคะเพราะว่า
ต่อ ใช่เขาไม่ได้ประสานงานที่เรา

รื่องนี้มานะจะจับมาจะทำยังไงต่อไปจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย มีได้มาบอกอาเจนนี่บ้างไหมคะ เพราะว่าตามมาสามเดือนก็น่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า สามเดือนที่เจนนี่ได้รับรู้ปัญหาหรือว่ารู้สึกว่าแบบไม่ได้สัญญาเนี่ยค่ะเรื่องสัญญาที่เจนนี่ได้ทราบ คือเอางี้ดีกว่านะคะพี่
ถามว่าระหว่างนี้เจนนี่ต้องบอกเลย
สัญญาเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก
และธุรกิจนี้เป็นธุรกิจแรกในชีวิตของเจนนี่
เพราะฉะนั้นการที่เจนนี่ทำสัญญาขึ้นมาใหม่
เจนนี่ต้องดูอย่างละเอียดและดูอย่างรอบคอบ

เจนนี่เพิ่งเปิดยิมนี้ได้ประมาณสองเดือนกว่า
เพราะฉะนั้นสัญญามันเหมือนชีวิตของเจนนี่ทั้งชีวิต
แล้วตัวเจนนี่เองเนี่ยก็ยังคิดว่า

ค่ะเพราะฉะนั้นการที่ทำสัญญาใหม่เนี่ย
พอเจนนี่เห็นคลาสที่ตรงกัน
เพราะฉะนั้นการที่เจนนี่จะเขียนสัญญาใหม่เนี่ย

รายละเอียดเรามันต้องมีเยอะขึ้นค่ะ
มันไม่ใช่ว่าทวงแล้วว่าพรุ่งนี้แล้วมันจะให้เลย

ย่อมมีค่ะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คือต้องแก้ไข
แก้ปัญหาเป็นรายวัน

ก็ต้องเครียดอะค่ะก็เป็นปกตินะคะว่าเป็นธุรกิจแรกด้วย

แล้วก็เจนนี่เองเจนนี่ก็จะไม่ตัดสินอะไรทั้งนั้น
นี่อยากให้สิ่งที่เจนนี่พูดในวันนี้
เป็นเหมือนกับข้อมูลอีกฝั่งหนึ่ง
คือนอกจากพี่บุ๋มเองพูดในส่วนของพี่บุ๋มข้อเท็จจริง
เจนนี่เองเจนนี่ก็ต้องพูดในข้อเท็จจริงของฝั่งเจนนี่ด้วยค่ะ
จะได้เป็นสิ่งที่คุณผู้ชมเองและทุกคนจะได้เป็นคนตัดสินมากกว่า
ที่เจนนี่จะให้มาบอกว่าอันไหนถูกอันไหนผิด

ที่ถ้าคุยก็คืออาจจะ
ไม่มีค่ะ ไม่มี คืออย่างที่เจนนี่บอกก็คือเรื่องของธุรกิจเนี่ย
อย่างที่เจนนี่บอกก็คือหุ้นส่วนของเจนเนี่ยเขาเป็นครูเทควันโด
เจนนี่มาทีหลังเพราะฉะนั้นการที่เจนนี่เข้ามาเนี่ย
เจนนี่มี plan แล้วว่าเจนนี่จะทำอะไร

ค่ะ เป็นเพราะว่าเขาติดสัญญาว่าจะมีเวลา มันจะหาคนหาตรงกลางเนี่ยแต่มันไม่เคยมาถึงเลยในนี้เลยมันก็เลยเกิดปัญหาแบบนี้ ก็อาจจะด้วยอะค่ะ
เรื่องของในอนาคตเจนนี่ยังไม่ขอตอบนะคะ
ว่ามันมันยังไม่ได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ขอตอบเรื่องในวันนี้ก่อนแล้วกันค่ะ
ไม่ค่ะ
มาคอมเมนต์ใต้มาคอมเมนต์ในจีที่แบบชูนิ้วสู้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

จริงมันก็เป็นรูปปกติอะค่ะ
แล้วเจนนี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเจนนี่เศร้าหรือว่าอะไร

อันนี้คือเรื่องของปัญหาธุรกิจ

ปัญหาธุรกิจคือปัญหาธุรกิจระหว่างนายวันกับสแมช
วันนี้เจนนี่มาในตัวแทนของนางวง

อันดับที่สุดท้ายก็คืออันดับที่สุดท้ายก็คืออันดับที่สุดท้ายก็คืออันดับที่สุดท้ายก็คืออันดับที่สุดท้ายก็คืออันดับที่สุดท้ายก็คืออันดับที่สุดท้ายก็คืออันดับที่สุดท้ายก็คืออันดับที่สุดท้ายก็คืออันดับที่สุดท้ายก็คืออันดับที่สุดท้ายก็คืออ

ขอฝั่งนี้ด้วย
พี่เจนนี่ค่ะกล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะหนึ่งสองสามค่ะ พี่เจนนี่พี่เจนขอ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

ตัวตรงนี้นะคะ

๒คนต่อตรงนี้นะคะ
พี่จะ
ขอฝั่งนี้หน่อยนะคะ
เจนนี่พี่เจมส์
พี่เจนนี่
ตรงนี้นะคะ
เจนนี่ขยับขึ้นมาหน่อย
เจนนี่ของเขาหน่อย
เจนนี่ค่ะ ต่อกล้องนี้นะคะ
สองคนมองกล้องนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่
ที่เจนนี่ของกล้องนี้นะคะ
ที่เจนนี่ของกล้องนี้นะคะ
ที่เจนนี่ของกล้องนี้นะคะ
พี่เจนนี่ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ
พี่เจนนี่ กล้อง กล้องนี้นะคะ
พี่เจมีกล้องนี้นะคะ
พี่เจนนี่กล้องนี้ค่ะ พี่เจ
นี่ของพี่นี้นะ โอเคค่ะ
แล้วกว่าจะคนไทยใหญ่
ที่เจนนี่ของกล้องนี้นะคะ
ที่เจนนี่ของกล้องนี้นะคะ
ที่เจนนี่ของกล้องนี้นะคะ
ที่เจนนี่ของกล้องนี้นะคะ
ที่เจนนี่ของกล้องนี้นะคะ
ที่เจนนี่ของกล้องนี้นะคะ

เ